สวัสดีค่ะคุณยายค่ะค่ะ
ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
โดยกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ

ก็คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด

อยู่ที่ราชบุรีแล้วก็ทุกจังหวัดเลยค่ะ
ทั้งครบทั้งเจ็ดสิบจังหวัดค่ะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลให้ใช่ไหมครับ
ค่ะคือขออนุญาตนำเรียนในขั้นตอนของการให้ความช่วยเหลือคุณยายเนาะ
ตอนนี้นะคะบ้านของคุณยายสมบูรณ์นี้นะคะ
อยู่ในแผนที่จะมีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ก็คือตรงนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ
เนี่ยนะคะมีงบที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ท่านผู้สูงอายุ
แล้วก็เราจะร่วมกับภาคเอกชนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ที่จะร่วมกันซ่อมแซมเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นอยู่ในสถานที่ที่มีความเหมาะสม อ๋อ

เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรื่องบ้านนะคุณยาย
เมื่อกี้ผมก็คุยกับคุณยายสมบุญอยู่นะท่านรอง

หลังน้ำรั่วหลังคาแมวมันย่ำไม่รู้เท่าไหร่
ซึ่งตรงนี้ท่านรองชวนชมบอกทางพมก็มีแผนอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุ
ซึ่งบ้านของคุณยายสมบุญก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นที่จะเข้าไปซ่อมแซมดูแลให้ตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะค่ะเมื่อกี้ได้ประสานงานกับทางพมจแล้วค่ะ
ปีหกหกเนี่ยก็หนึ่งหลังก็คือบ้านคุณยายสมบูรณ์แน่นอนค่ะ

ค่ะท่าน งบประมาณปีหกห้ามันสิ้นสุดณสามสิบกันยาตอนนี้หมดแล้วนะคะท่าน อาจจะต้องรอ อ๋อ

ก็จะต้นปีหกหกเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเมื่อกี้ได้กำชับทางพมจแล้วว่า
ตรงส่วนไหน ที่สามารถที่จะประสานกับทางภาคเอกชนนะคะหรือว่าทางคหบดีในพื้นที่อย่างนี้ค่ะ
ถ้าท่านทราบเนี่ยท่านก็จะเข้ามาร่วมดำเนินการอยู่แล้ว
รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยค่ะ
เพื่อให้คุณยายได้อยู่นะฝนจะได้ไม่รั่วนะคะ
แต่ว่าอย่างช้าก็คงจะไม่เกินต้นปีหกหกหรอก

อันนี้คือเป็นงบในส่วนที่จะดูแลผู้สูงอายุที่มีที่พักอาศัยแล้วผูกพังเสียหาย

ใช่ค่ะคุณภาคภูมิค่ะคำว่าดิฉันพูดว่าปีงบประมาณหกหกเนี่ย
ก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาหกห้าค่ะท่าน
ปีงบประมาณใหม่ซึ่งหนึ่งตุลาหกห้าจะเริ่มแล้ว ใช่
แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูให้อย่างเร่งด่วนเลยคุณยาย
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะถ้าท่านผู้สูงอายุนะคะคุณภาคภูมิ ครับ
ที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมเช่นห้องน้ำเป็นที่นั่งนั่งนั่งยองไม่ใช่นั่งลาบ
หรือไม่มีราวจับหรือว่าผูกพังอย่างนี้นะคะ
ก็สามารถแจ้งมาที่พมจได้เลยนะคะ

มีงบที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุนะคะโดยจะ
ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนต่างค่ะ

ไปดูแลไปซ่อมบ้านให้คุณยายต้องบอกเลยนะ

ห้องน้ำอยากให้มีที่จับสำหรับผู้สูงอายุ
เวลาดึงตัวลุกขึ้นนั่งอะไรพวกนี้
หรือว่าคุณยายชะมดที่นอนติดเตียงอยู่อย่างนี้

ก็คือในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะ
ทางพื้นที่แจ้งว่าได้นำถุงยังชีพ
ก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้นะคะ

แล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือจากทางส่วนราชการเอง
กับทางภาคเอกชนของทางราชบุรีด้วย

ครับ ครับเชิญครับท่านครับ ท่านค่ะ
ก็คือมีคุณยายชะมดเนาะ

เก้าปียังไม่ได้จดทะเบียนคนพิการ

วันนี้นะคะณวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี

ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ลงไปจดทะเบียนคนพิการให้คุณยายชะมด

พอจดทะเบียนปุ๊บท้องถิ่นก็รับขึ้นทะเบียน

เดือนหน้าคุณยายชะมดก็จะได้รับเบี้ยยังชีพของคนพิการ

นอกจากเบี้ยผู้สูงอายุได้เบี้ยยังชีพคนพิการด้วย

ร่วมกันดูแลสุขภาพของคุณยายทั้งสองท่านแล้วก็สมาชิกในครอบครัวด้วย

ก็เรียกว่าดูให้ทุกอย่างเลยในชีวิตความเป็นอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะนอกจากนั้นนะคะคุณภาคภูมิค่ะเราจะไม่ทอดทิ้งนะคะเรายังมี
อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรียกว่าอพมซึ่งมี ครับ
อยู่ในทุกพื้นที่นะคะอพมนี่ก็จะไปติดตามไปดู ว่า คุณยายขอบคุณ มากค่ะ
เป็นยังไงมั่งนะคะแล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรที่เป็น
พิเศษก็จะประสานส่งต่อไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครับโอ้โหขอบพระคุณ
แทนคุณยายสมบูรณ์และคุณยายชะมดจริงเมื่อสักครู่นี้คุณยายสมบูรณ์
ขอบคุณ ท่านรองชวนชมด้วยมีอะไรอยากฝากบอกขอบคุณท่าน ขอบคุณ

ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณคุณยายค่ะด้วยความยินดียิ่งเลยค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง